ชีวิตของนักศึกษาสาวคนหนึ่งวัยเพียงสิบแปดปีเป็นเด็กดีครับ
เป็นชาวอุบลราชธานีทำอาชีพเสริมขายกาแฟในช่วงวันหยุด
เพื่อหารายได้เสริมแต่ว่ากลับถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตเลยนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานีเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
คนถูกไฟฟ้าช็อตจนหมดสติอยู่ในเขาเรียกว่าตู้น้ำนะอยู่ที่บริเวณซุ้มร้านกาแฟ
ริมถนนเลี่ยงเมืองแต่ว่าถูกช็อตตกไปในคูน้ำ

ขณะที่ทีมอาสากู้ภัยเร่งประถมพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้ครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุวิมลไทยชนะอายุเพียงสิบแปดปี
ขณะเดียวกันก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งรายคือนายไพโรธไทยชนะ
ซึ่งเป็นพ่อของนางสาวสุวิมลครับ
ก่อนหน้านี้นายไพโรธพยายามลงไปช่วยลูกสาวที่ถูกไฟฟ้าช็อต
แต่ว่าเคราะห์ดีนะฮะฝ่ายพ่อไม่เสียชีวิตแต่ว่าลูกสาวกลับเสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไปรับจ้างขายกาแฟ
เพื่อหารายได้เสริมแบ่งเบาภาระของครอบครัว
ทำงานแต่เช้าไปจนเย็นนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ลูกสาวกลับบ้านผิดเวลา
ทางบ้านก็เลยโทรไปแต่ว่าไม่มีคนรับสาย
ก็เลยแวะไปดูลูกหน่อย
พอไปเจออ้าวทำไมเห็นลูกเป็นลมหมดสติอยู่ในคูน้ำ
ตกใจรีบลงไปอุ้มลูกขึ้นมา
แต่ว่าถูกไฟช็อตอีกคนนึงครับนะฮะ

นายมนตรียังสง่าอายุสามสิบหกปี
เห็นเหตุการณ์ก็ไปช่วยเอาไว้ได้ทันคุณผู้ชมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ทันฝ่ายลูกสาวเสียชีวิตไปก่อนนะฮะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าไปตรวจสอบ
สายไฟที่พาดอยู่บนหลังคาของร้าน
บอกว่าน่าจะเกิดจากการฉีกขาดเสียหายครับ
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อตในครั้งนี้
ก็จะมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ